ประชาธิปัตย์ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับมาพบกับพี่น้อง โอกาสคุณหมดแล้ว
ใช่ ใช่ โอกาสมันหมดแล้ว ทราบแล้วเพราะว่าไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วิทย์บอกผมแล้ว ไม่เกี่ยว

คุณไม่ใช่คนเมืองแค่คุณออนอนงเขาไม่เอาคน
ให้คุณรู้ไปด้วย

กูไม่เอาคนกูไม่เอาพรรคประชาธิปัตย์ ไปเลยไป เจ้าเจ้าเจ้า
ไปเลย คนอื่น เขาไม่เอามันอยู่แล้วยาดนองมาแก แล้วดูสิว่า

จะกลัวเธอนี่แหละ นี่เลยขึ้นมาตรงนี้เลย จริงๆนะโอ้เพนให้เขาถ่ายให้ดีเพน
ถ่ายได้ค่ะ ถ่าย ค่ะ
อ่าแล้วก็อยู่ไหนครับ มานี้เลยไม่เป็นไรเดี๋ยว
ค่ะ
อัศวินิสัมภาษาอัศวินิสัมภาษา
บอกอะเอามาใส่รวมกันเลย
อัศวินิสัมภาษาอัศวินิสัมภาษา